วันอาทิตย์มาเจอกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่เป็นชาวกรุงเทพ

เออเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเนี่ยจะได้รู้กันแล้วนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะก็ติดตามกันได้กับความเคลื่อนไหวต่าง
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.

ในวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็มีให้ได้ติดตามกันเยอะนะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอ้าซ่ารับเปิดเทอม
นักเรียนกลายเป็นนักเลง
วิ่งตีกันยับพาชุดนักเรียนแบบนี้
ตามดูวินาทีระทึกรถบรรทุกเสียหลักชนรถบัส
จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ต้องติดตาม

ให้นักเรียนมาเขียนคำร้อง
โอ้โหเอาเรื่องราวจะเป็นอย่างไร

ในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหแต่ละอย่างนะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเอามาดูเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องของความเดือดร้อนในเรื่องของการเปิดเทอม
เอาจริงเปิดเทอมดีแล้วนักเรียนได้เข้าไปเรียนกัน
แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการตีกันเนี่ยของนักเรียนมันก็มีให้ได้เห็นอยู่นะ
เรียกได้ว่าตีกันคาชุดนักเรียนเลยครับ
โอ้โหเปิดเทอมก็เอาเลยเหรอ
ทำไมอะ เนี่ยตีกันอย่างเงี้ยคุณชิสา
คุณครูเห็นต้องลงโทษแน่แต่เรื่องนี้ต้องถึงคุณตำรวจ

โอ้โห วิ่งตีกันยับในชุดนักเรียนเลยครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวย่านอ่อนนุษย์

ผมว่าปัญหานี้จริงต้องส่งให้ถึงผู้ว่าคนใหม่ด้วยนะ
เอ้าเขาว่ากันว่านะเป็นปมขัดแย้งของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
คาดว่าเป็นเรื่องของสถาบัน
ต่างสถาบันก็ตีกันแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ กันนิดก็ตีกันเลยโอ้โอ้แล้วก็เรื่องของการเขม่นกัน
ไม่ถูกใจกันอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งจากในคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะเรียกว่ากลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ย

แล้วบางคนที่ร่วมก่อเหตุก็สวมใส่ชุดนักศึกษาลักษณะแบบนั้น
บางคนสวมเสื้อช็อปก็มี

อเนี่ยรู้เลยเนี่ยนักเรียนอย่าง

มันบ่งบอกเลยว่าเป็นแบบว่านักเรียนสถาบันอะไรยังไง

แล้วรวมไปถึงพวกเสื้อช็อปก็มี
ใส่กันมาแล้วไม่ได้วิ่งมาตัวเปล่าเล่าเปลือย

อาวุธเนี่ยมีทั้งมีดดาบยาวด้วยคุณชนะ
เอามาไล่ฟันแทงกันจ้าละวันไม่ได้เกรงใจสายตาใคร

เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยนักเรียนเดินเต็มสองข้างทาง
แล้วยังมีผู้ปกครองไปรับนักเรียนเนี่ยขับขี่มอเตอร์ไซค

โหอย่างนี้วุ่นวายเลยสิคะ

บล็อกอาชีวะทุกสถาบัน

แล้วก็เกิดกระแสการตำหนิถึงพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่น
ว่าตกลงเนี่ยเอ้ยนักเรียนหรือนักเลงกันแน่

ผมว่าเอาจริงหลายสถาบันเขาก็มีนักเรียนดีเยอะแยะแหละ

นี่ค่ะเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนาน

แต่อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ความคิดและจิตสำนึกของ

มาดูเรื่องราวเตือนภัยอุบัติเหตุกันหน่อยดีกว่า

แต่มันไปชนคันอื่นต่อกันหลายคัน
จนเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

รถกระบะคันนี้สีขาว

รถกระบะรถบรรทุกตู้ทึบอะไรก็แล้ว

แล้วผมว่าต้องไปดูกับต้นสายปลายเหตุ

รถกระบะคันขาวที่ก่อเหตุนั่นแหละ

เหมือนกับว่ารถกระบะคันขาวคันนี้

เกือบจะไปชนท้ายรถเก๋งคันนี้ อ่า

เรามาเห็นภาพจากกล้องหลังรถ

โอ้โหรุนแรงมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้คลิปเตือนภัย
มาให้ดูการไม่ตอกย้ำซ้ำเติมความเสียหายหรอก
แต่เตือนกันว่าจะเลี้ยวรถจะหยุดรถยังไงดูให้ดีแล้วกันนะคะ

ทำเอาผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นต้องหวัดเสียว
เหตุการณ์เป็นอย่างไรไปดูกันครับ

คือในดงนั้นรถใหญ่ทั้งนั้นเลย

คืออยู่รถคันนั้นมันหมุนเคว้งแบบนี้

โอ้โหแล้วไปฉลับเอาเกาะกลางด้วยอะค่ะ

คือมันเคราะห์ดีอยู่อย่างไม่เป็นอุบัติเหตุใหญ่
คืออาจจะไม่มีการลดคว่ำนะคะไม่มีรถคันอื่นชนตาม

ครับก็ขอฝากเตือนภัยนะ
ถ้ามันเกิดจากเรื่องของอุปกรณ์ภายในตัวรถ
ล้อมันแบบสะบัดยางแตกอะไรก็ว่ากันไป
ก็ต้องเช็คเรื่องของรถแต่ถ้ามันเกิดจากเรื่องของพฤติกรรมคนเพราะดูจากการขับขี่
เหมือนจะพยายามแซงแซงในจุดที่มันกระชั้นชิด
จุดที่ลักษณะไม่ควรแซงเอาง่ายแซงซ้าย
เตือนกันอย่างนี้ทุกวันด้วยความห่วงใยแหละ
ไหนก็เปิดเทอมกันแล้วครูเนี่ยปวดหัวนะคุณชนะต้องเจอเรื่องราววุ่นวายแต่ละวัน

โอ้โหครูต้องนั่งฟังอย่างนี้ทุกวัน
ครูก็เลยเกิดวิธีใหม่คิดปิ๊งไอเดียมาเลยว่า
เอาอย่างนี้ละกันถ้าจะฟ้องครูนะ
เขียนคำร้องมาก่อนจ้า

เฮ้ยเขียนอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้องฉีกทุกกฎที่เคยมีมา
นี่ค่ะเป็นการตั้งโต๊ะเปิดจุดยื่นคำร้อง
ให้กับนักเรียนชั้นปสองที่มีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือปัญหาอะไร
ถ้าอยากจะฟ้องอยากจะร้องเรียนคุณครูเนี่ย

นี่เป็นไอเดียของคุณครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
แล้วปัญหามันก็เกิดจากการที่
นักเรียนเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
คุณครูก็ทนฟังไม่ได้ก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
ครูเอาสมุดมาเล่มหนึ่งมาเขียนบอกเลยว่า
สมุดนี้เอาไว้ร้องทุกข์ฟ้องได้ทุกเรื่อง
แต่ต้องเขียนคำร้อง
จะบอกเลยนะว่ามีการให้ระบุวัน
เรื่องที่ต้องการฟ้องให้ลงชื่อผู้ฟ้องด้วย
และที่สำคัญคุณครูไม่ได้ให้เขียนเฉย
ครูจะมีการมาไต่สวนสรุปและแก้ปัญหาให้

อ๋อนี่ สำหรับเด็กชั้นปสองโดยเฉพาะนะ ยก ตัวอย่างกันหน่อย ใช่
ตัวอย่างหน่อยไหมคุณชิสา เอาบางเรื่อง มาสักเรื่องสิ
บางเรื่องดูนะแล้วก็ลองอ่านไปพร้อมกัน

วันนี้ เตชินต่อยหลังเพื่อน วันนี้

ปอยครับปอยฟ้องครับ
แล้วครูไต่สวนแล้วสอบถามแล้วพบว่า
เล่นกันแต่ทำไม่ถูก
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ยังอีกเหตุการณ์หนึ่งอะไรอีกคะ ยังมีอีก
เหมือนกับเดินผ่านแล้วอะไรฮะ

มันเป็นเรื่องหยุ่มหยิมตามภาษาเด็ก

จากสถิติแล้วน้ำขิงกับปอยฟ้องมากที่สุด
เดี๋ยวนะ น้ำฝิง ฟ้องกันไปฟ้องกันมา

จ้ะ เป็นคู่กัดสะบัดข่าวเหมือนเรานี่แหละ

คุณครูน้ำหรือนางสาวพันธิพาสุขช่วง
คุณครูบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีการจัดให้เรียนระบบออนไลน์มาหนึ่งปี
นักเรียนก็เลยไม่ค่อยได้ขีดได้เขียนไงคุณชนะ
คุณครูก็กลัวว่าเดี๋ยวจะลืมซะก่อนการเขียนเขียนกันยังไง
ประกอบกับว่าวันเนี่ยนะเด็กจะมีเรื่องมาฟ้องครูอยู่ตลอด
นักเรียนเยอะปัญหาเยอะก็แย่งกันฟ้อง

ก็เลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมานะคะให้นักเรียนได้เขียนหนึ่งแหละ
ก็เป็นการฝึกให้เด็กรู้จักมีการคิดก่อนค่อยเขียน

อย่างเช่นเมื่อกี้เห็นคำว่ากระดานเด็กเขียนกาดานเห็นไหม

สอนให้เขียนถูกใช่ค่ะดีนะมีเฉพาะยุคนี้ยุคผมไม่มี

คุณผู้ชมฮะเด็กสมัยนี้ก็โตไว
เด็กน้อยหนุ่มน้อยคนหนึ่งไปถามครูว่า
จะเอากี่ครั้งเฮ้ยอย่าเพิ่งคิดลึกนะ
ถามว่าเอาอะไรกี่ครั้งไปดูกันเลยในช่วงของ เอาอะไรอะ
สบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก เอากี่ครั้ง อะไรกี่ครั้ง จุ๊บเนี่ยเอากี่ครั้ง เอากี่ครั้ง แล้วแต่เลย โอ้ยหนู เอากี่ครั้ง
จู๊บอะจู๊บอะจะเอากี่คำ

แล้วส่วนใหญ่ก็จะจุ๊บกับครูผู้หญิงด้วย

ก็แปลกสิไปจุ๊บงูผู้ชายก็แปลกแล้ว
แล้วไม่มีเด็กผู้หญิงคนไหนขอจุ๊บครูผู้ชาย

พ่อหนุ่มร้ายนั่งหน้าขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ด้วย

ไปดูความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้กันหน่อยนะคะ
เมื่อคุณลูกอินกับเสียงดนตรีที่คุณพ่อเล่นแล้ว

นี่นี่ดีดดิ้นดีดดิ้นดีดดิ้น
คุณพ่อก็ดีดดีดกีต้าลูกก็ดีดตัวใหญ่เลย

ขวบเศษเท่านั้นเองแต่ว่าลีลาการเต้นก็พริ้วนะคะ

คุณผู้ชมครับอีกนิดเดียวใกล้แล้ว

ว่าใครจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพหานคร

หลังจากที่เราเนี่ยก็ก่อติดสถานการณ์มากว่าสองเดือนนะ
ตั้งแต่เปิดรับสมัครผู้ว่ากอทมนั่นแหละ

เราก่อติดสถานการณ์ความคืบหน้าและจัดแคมเปญนะครับ

เพื่อให้คุณผู้ชมได้เตรียมความพร้อมสู่สนามเลือกตั้งผู้ว่าในรอบเก้าปี
หลายช่องทางเลยครับที่เรานำเสนอไปนะครับ
เป็นการนำเสนอว่าที่ผู้ว่ากอทมคนใหม่

โดยเฉพาะหลังจบรายการคู่กัดสะบัดข่าวแล้ว

เราจะเกาะติดสถานการณ์ให้แน่นกว่าเดิมกับรายการพิเศษชี้ชะตาผู้ว่ามหานคร
นำทีมชี้ชะตาโดยสามพิธีกรคนข่าวตัวจริงของเราค่ะ
พี่เบิร์ดนัทพงศ์พี่มิ้วเขมสอนและพี่อุ๋ยภาคภูมินะคะ
จัดเต็มแน่นอนอย่าเปลี่ยนช่องเด็ดขาดค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
จะลากันไปด้วยความน่ารักของแมวค่ะพี่แดง
แมวตัวนี้ซุกสนมากปีนป่ายราวตากผ้าเหมือนกับเล่นกายกรรมเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปรอชมกันติดตามรายการต่อไปด้วยวันนี้

มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบาย
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง